เมื่อวานไฮไลท์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับก็คือการเดินทางกลับมา
ค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งของนักเตะตนาสโมสร
กลับมาค้าแข้งเป็นนักเตะโคต้าต่างชาติคนสุดท้ายของเมืองทองครับ

แล้วก็จะได้ใช้นักเตะที่ต้องการกันอย่างเต็มที่

ในพื้นที่แคบได้ทายาเนี่ยก็ถือว่าเป็น
สำหรับยาย่าเนี่ยสมัยเล่นให้กับเมืองทองนะครับ
ก็ทำไป ยี่สิบหก ประตูจากการเล่น หกสิบสอง นัด
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผูกพันกับสโมสร

พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นแชมป์ลีก

ตอนนั้นที่ย้ายทีมไปอยู่กับเกณฑ์นะครับยี่สิบ ล้านบาทไทยนะครับ
ก็จะกลับมาเป็นกำลังสำคัญใส่เสื้อหมายเลขยี่สิบ

เหมือนตอนที่ไม่ได้ เล่นอยู่ที่เมืองนอก

ต้องดูสภาพร่างกายนะครับว่ายังเหมือนเดิมจริงหรือเปล่านะครับ

เป็นนัดที่สิบเจ็ดหรือว่านัดสุดท้ายของเลขแรกนะครับ

กำลังลุ้นเบียดแชมป์ในเล็กแรกกับเมืองทอง

ส่วน สิบเก้านาฬิกาเมืองทองซึ่งเป็นจ่าฝูงนะครับ
และอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ

เตะครบทั้งเจ็ดคู่นะครับ

สี่โมงห้านาทีไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดนะครับ
ส่วน หกโมงสิบห้าทีสุราธานีนะครับ